วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกๆปีนะคะเป็นวันตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งเป็นวันที่เราจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้กำลังใจกับตำรวจ ดีๆนะคะซึ่งอยู่ในประเทศไทยนะคะครับ
ในขณะที่ตำรวจพยายามปฏิบัติหน้าที่ต่างๆแต่ว่าก็พยายามที่จะให้มีการปฏิรูปวงการตำรวจอยู่นะคะ ใช่ครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ในเรื่องการปฏิรูปตำรวจค่ะ

ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ตุลาคม วันตำรวจ เปลี่ยนไปเยอะครับ
ใครที่อายุมากหน่อยเนี่ยจะจำได้เลยว่า
พอถึงวันตำรวจในอดีต สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมา
สังคมจะให้ความสำคัญกับวันตำรวจ
จะมีกิจกรรมต่างอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
ตกกลางคืน รายการสุดท้ายของโทรทัศน์เนี่ยประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มมาแล้ว
ละครวันตำรวจจะมีทุกปีล่ะครับ
จะเป็นการสะท้อนถึงวีรกรรมการทำงานของตำรวจ
แล้วก็จะประชาชนก็ จะ ตื่นเต้นกับวันตำรวจไปด้วย
ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นตำรวจ แต่ว่า พอมาถึงยุคนี้ วันตำรวจก็ดูเหมือนว่าไม่ได้รับความสำคัญ เหมือนกับในอดีต
ข่าวหนังสือพิมพ์ก็ไม่มีอะไรพาดหัวเกี่ยวกับวันตำรวจ
แปลว่าสถานการณ์ตำรวจเปลี่ยนไป แล้วก็มาถึงช่วงที่ ประชาชนอยากเห็นการปฏิรูปตำรวจ
อยากเห็นตั้งแต่คอสช เข้ามายึดอำนาจ พอพูดถึงเรื่องการปฏิรูปด้านต่างๆสิบกว่าด้าน
ปรากฏว่า ลำดับหนึ่งอาชีพอันดับหนึ่งที่คนอยากให้ปฏิรูปคือตำรวจครับ
ทั้งคสชทั้งรัฐบาล ทั้งสปช ทั้งสนช ก็ดูเหมือนว่าจะมารุมมาตุ้มกัน
พูดกันถึงเรื่องการปฏิรูปตำรวจ เพื่อสนองตอบความต้องการของประชาชนที่อยากเห็นการปฏิรูปตำรวจ
แต่ว่าสักพักหนึ่ง เงียบไปครับ คล้ายๆกับว่า ไม่รู้จะเอายังไง
นายกรัฐมนตรีเคยส่งสัญญาณว่าเอาไว้ก่อน แต่ว่าแน่นอนน่ะ ตำรวจเขาก็ เขาก็เข้าใจความรู้สึกของคน
ให้สัมภาษณ์หลายครั้งในช่วง
ก่อนที่จะเกษียณว่า ปฏิรูปตำรวจตำรวจจะปฏิรูปตัวเองสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งระบบการสอบสวนจะมีการบูรณาการกันมากขึ้น เพราะเป็นต้นทางของ ระบบยุติธรรม
ฉะนั้นกระบวนการสอบสวนจะต้องมีความเป็นธรรมจะต้องมี
ความชัดเจนโปร่งใส มากขึ้น เพื่อไม่ให้มีปัญหา อันที่ส
เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง ท่านบอกต้องหมดไปเพราะว่าการโยก
ย้ายแต่งตั้งจากนี้ไป จะเป็นไปตามกฎกตรใหม่ อันนี้
ประชาชนก็ยังเชื่อไม่สนิทใจหรอกครับว่าจะทำได้
มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้น เรื่องของการปฏิรูปตำรวจต้องติด
ตามต่อ คำถามก็คือว่า ทำไมคนถึงฝากผีฝากไข้ ไว้
กับตำรวจมากนัก ก็เพราะปัญหาของสังคมในบ้านเราทุกวัน
นี้ที่มันเกิดขึ้น ไปดูให้ดีเถอะครับ เกิดขึ้นเพราะว่า
มีคนทำผิดกฎหมาย แล้วตำรวจไม่ใช้กฎหมายให้เข้มแข็ง
ให้ตรงไปตรงมา แล้วการทำผิดกฎหมายเหล่านั้นมันก็ส่ง
ผลกระทบมาถึงสังคม เอาง่ายๆที่เขาบอกว่าเยาวชนเสีย
ผู้เสียคนไปเยอะตอนหลังหนังสือหนังหาไม่ค่อยได้เรียน
มัวแต่เที่ยวเตร มัวแต่ไปติดบอล การพนันเล่นการพนันก็
เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะตำรวจไม่เอาจริงเอาจังกับแหล่ง
ผิดกฎหมายเหล่านี้ สถานบริการบันเทิง เปิดได้ตีสามตีสี่
บางแห่งโต้รุ่ง หน้าร้านนั้นปิดไฟไว้เหมือนกับว่าปิดแล้ว
แต่ในร้านนั้นยังดื่มกันถึงเช้าก็มีเยอะ
ทำไมตำรวจปล่อยให้เกิดสภาพอย่างนี้ เยาวชนเสียคนไปเยอะแยะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เดี๋ยวนี้พอมีการยึดอำนาจทหารเข้ามา
ฝ่ายปกครองเข้ามาร่วมจับกุมด้วยก็เบาบางลงไปหน่อยหนึ่ง
ไม่ต้องห่วงเรื่องอื่นหรอกครับ ปัญหา เรื่องถนนทรุดถนนพังเนี่ย
แล้วคนไปประท้วงกันถึงขนาดไปนุ่งกระโจมอก อาบน้ำกันกลางถนนเนี่ย
ที่นายกรัฐมนตรีหงุดหงิดเอาว่าไม่ควรจะนำมาเสนอข่าวอายเขา
ลองไปดูรากเง่า
ปัญหาให้ดีสิครับว่า ปัญหาถนนซุดถนนพังเนี่ย
เพราะอะไร หนึ่งทุจริตกันอันนั้นว่าตำรวจไม่ได้
โกงกินกันทุจริตกัน อิดหินดินทรายไม่ได้มาตรฐาน
โกงกันแต่คนเริ่มประมูลมีการตรวจรับก็ทุจริตกัน
ในที่สุด ถนนก็พังเร็ว แต่ที่เกี่ยวข้องกับตำรวจตรงไหนล่ะครับ
ก็ตรงที่ตำรวจไม่สามารถควบคุมบังคับใช้กฎหมาย
ให้รถบรรทุกบรรทุกได้ตามพิกัดของกฎหมายยังไงครับ
บรรทุกเกินกันทั้งนั้น ถนนที่ไหนจะเอาอยู่ล่ะครับ
ถนนเขาออกแบบว่าจะรองรับน้ำหนักได้ไม่เกินเท่าไหร่
ยี่สิบกว่าตันยี่สิบห้าตันนี่ปลาเข้าไปสามสิบตันสี่สิบตัน
ทำไมเขาวิ่งได้ล่ะครับ ก็เพราะตำรวจไม่กวดขันให้ตรงไปตรงมา
ไม่ทำให้มีความชัดเจนไม่จับกลุ่มให้ชัดเจน
มันจึงมีข่าวขึ้นมาไงครับว่าสวยตำรวจทางหลวง
เคยเป็นข่าวขึ้นมาใหญ่โตอยู่พักหนึ่ง
เคยได้ยินไหมล่ะครับว่ารถคันไหนติดสติ๊กเกอร์แบบนี้แบบนี้
ตำรวจปล่อย แปลว่าเจ้าของจ่ายเงินให้ตำรวจแล้ว
ทำกันเป็นระบบ อ้าวแล้วอย่างนี้
ถนนที่ไหนมันจะมันจะทนไหวฮะ สุดท้ายขึ้นมาถนนก็พังเป็นหลุมเป็นบ่อ
ตอนนี้ที่รัฐบาลกำลังกลุ้มใจก็คือว่า งบประมาณในการบูรณะซ่อมแซมถนน
ไม่ว่าจะเป็นของกรมทางหลวง ไม่ว่าจะเป็นถนนของอบจ.
ไม่ว่าจะเป็นถนนในเขตเมือง ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีปัญหาเดียวกันหมดก็คืองบประมาณในการบูรณะปรับปรุงไม่เพียงพอ
ใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอเพราะถนนพังทุกวัน
พังทุกวันก็เพราะ รถวิ่งน้ำหนักเกินบรรทุกเกินบรรทุกเกินได้ก็เพราะว่า
ตำรวจปล่อยประละเลย เหนือไปกว่าการปล่อยประละเลยก็คือว่า
ไปเรียกรับผลประโยชน์เพื่อให้เขาทำความผิดได้ เห็นไหมฮะว่า
ทำไมคนจึงเรียกร้องให้มีการปฏิรูปตำรวจ ก็เพราะงานในหน้าที่ตำรวจเนี่ย
มันเกี่ยวข้อง เสียหายไปกับปัญหาสังคมในหลายเรื่อง นี่ก็
ก็เรียกว่า สะท้อนได้เห็นว่าแม้กระทั่งปัญหา
หลายปัญหานะครับสุดท้าย ต้นเหตุของความเสื่อมโทรมทั้งหลายทั้งปวง
ก็มาอยู่ตรงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ นี่นะฮะ
เหตุผลที่เขาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปอาชีพตำรวจให้มากที่สุด
เพราะว่าตำรวจเกี่ยวข้องโยงใยกับปัญหาอื่นอย่างที่ว่า
เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ในวันตำรวจอีกทีหนึ่งเพื่อจะบอกว่า
สังคมเนี่ย ให้กำลังใจตำรวจดีๆเยอะนะครับ เราเชื่อว่า ตำรวจดี มีมากกว่าตำรวจไม่ดี
แต่ตำรวจดีจะต้องสะเทือนใจทุกครั้ง เวลาเขาทำโพลออกมาว่า
คนเกลียดตำรวจ คนไม่ชอบตำรวจ
คนที่เป็นตำรวจดีก็ไม่สบายใจว่าเอ๊ะเราก็ทำตามหน้าที่เหนื่อยยากสารพัด
ฉะนั้นตำรวจดีๆจะต้องตั้งมั่นยึดมั่นถือมั่น ทำความดีต่อไปครับ
แต่ว่าแน่นอน สังคมเขาก็มองภาพตำรวจไปในลักษณะที่ว่าเอ๊ะ คนก็งงนะ
คนก็งงว่าทำไมเวลาผลสำรวจออกมา คนเกลียดตำรวจ
คนเห็นป้อมตำรวจ คนเห็นตำรวจตั้งด่าน
แทนที่จะอุ่นใจว่าโอ้ข้างหน้ามีป้อมมีด่านตำรวจอุ่นใจ
ทำไมพอเห็นขับขับรถไปเห็นด่านตำรวจ
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำความผิดอะไรทำไมสะดุ้งฮะ
ก็เพราะว่าคนมีความรู้สึกไม่ดีกับตำรวจ อันนี้ตำรวจดีๆทั้งหลายจะต้องเข้าใจ
เขาบอกไม่มีประเทศไหนหรอกครับ ที่คนมีความรู้สึก ไม่ดีกับตำรวจ
เหมือนประเทศไทย เพราะตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมาย
ตำรวจคุ้มครองสุจริตชน ตำรวจทำงานต่อสู้กับสิ่งผิดกฎหมาย
ต่อสู้กับผู้ร้ายอ่าแล้วทำไมประเทศไทย
พอไปถามประชาชนคนทั่วไปทำไมคนไม่ชอบตำรวจ
นี่คือเรื่องสำคัญที่จะต้องเอามาขีดเส้นใต้กันในวันตำรวจว่า
ตำรวจดีๆจะต้องมีกำลังใจสมัยก่อนนี่คนรักตำรวจมากกว่านี้เยอะครับ
รุ่นพวกผมเนี่ย ใครอยู่ในกรุงเทพนะ
พอถึงวันปีใหม่ ตรงไหนมีสี่แยกตำรวจ
คนจะเอาของขวัญ ไปให้ตำรวจตามสี่แยก
กองเป็นเป็นภูเขาเหล่ากาเลยครับ เดี๋ยวนี้สภาพนั้นหายไปแล้ว
นี่เป็นบทสะท้อนหนึ่งว่าความรู้สึกคนที่มีกับตำรวจ เปลี่ยนไป
วงการตำรวจจะคิดยังไงก็ตามแต่แต่ว่าเรื่องของการปฏิรูปตำรวจหนีไม่พ้นหรอกครับ
ท่านไม่ปฏิรูปกันเองคนอื่นเขาก็ปฏิรูปให้
เพราะนี่คือสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องให้ปฏิรูปมากทั้งหมดมากที่สุดในบรรดาอาชีพทุกอาชีพครับ
คุณก้องคุณดาวครับ ปฏิรูปทวงคืนทันทีสำหรับศรัทธาและภาพลักษณ์ของตำรวจ